คุณผู้ชมคะสื่อโซเชียลสามารถเป็นช่องทาง
ในการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนในหลายๆกรณีนะคะ
พาคุณผู้ชมไปดูที่จังหวัดสุรินทร์ค่ะ
ทางด้านของความช่วยเหลือก็หลั่งไหลไปนะคะ
สำหรับครอบครัวที่มีสามพี่น้องเดือดร้อนอย่างหนัก
เพราะว่าคุณแม่นั้นเสียชีวิตขณะที่คลอดน้องคนสุดท้าย
ส่วนคุณพ่อรับไม่ได้ที่คุณแม่เสียชีวิตก็ เลยเสียสติไปเลยนะคะ ค่ะ
น้องๆสามคนอยู่กับคุณยายซึ่งเป็นผู้สูงอายุ
คุณยายก็ได้รับเงินเบี้ยยังชีพแค่เดือนละหกร้อยบาทเท่านั้น
น้องสามคนก็ต้องดูแลกันเองดูแลคุณยายด้วย

ผู้ใจบุญทยอยนำเครื่องอุปโภคบริโภคนมผงและเงินสด
มอบให้กับนางสาวธิดารัฐสดใสอายุ สิบห้า ปี
นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม
โรงเรียนขนาดมอนวิทยาคม ที่บ้านพักในตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์
เพื่อนำไปเลี้ยงสมาชิกในครอบครัวรวมห้าชีวิตนะคะ
น้องธิดารัตน์เล่าให้ฟังว่าแม่เสียชีวิตหลังคลอดน้องวันใหม่น้องสาวคนสุดท้อง
พ่อเสียใจมากกับความสูญเสียจนกลายเป็นคนเสียสติค่ะ
เมื่อขาดเสาหลักสมาชิกในบ้านก็เดือดร้อนไม่มีเงินกินข้าวไม่มีเงินไปโรงเรียนนะคะ
ญาติพี่น้องยื่นมือเข้าให้ความช่วยเหลือก็ไม่เพียงพอ
ในอนาคต น้องธิดารัฐบอกว่าอยากจะเรียนต่อเป็นพยาบาล
น้องสาวคนรองอยากเป็นครูแต่ไม่มีเงินค่ะ
ปัญญาที่จะเรียนต่อเพราะว่าหลังแม่เสียชีวิตไปก็ต้องอาศัยอยู่กับคุณยาย
แต่ละเดือนมีรายได้เพียงเดือนละหกร้อยบาทจากเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเท่านั้น
ก็วอนผู้ใจบุญช่วยเหลือสนับสนุนทุนการศึกษาเพื่อสานฝันที่วางไว้นะคะ
ส่วนน้องวันใหม่น้องคนสุดท้องก็อยากได้รับการศึกษา
สามารถเลี้ยงดูตัวเองได้ไม่เป็นภาระของสังคม
ซึ่งคุณครูสมพุทธเกตขจร คุณครูโรงเรียนนางรองพิทยาคมจังหวัดบุรีรัมย์
บอกว่ารู้เรื่องราวชีวิตรันทศของน้องจาก เฟซบุ๊ก
ที่บอกว่ามียายอายุมากต้องรับภาระเลี้ยงหลานสามคน
ด้วยความสงสารก็เลยระดมเงินช่วยเหลือจากเพื่อน
เป็นทุนการศึกษาช่วยเหลือในเบื้องต้นไปก่อนค่ะ
ส่วนทางด้านของอดีตสสสุรินทร์และอดีตรองนายกอบจสุรินทร์
นายธีรทัศน์เตียวเจริญโสภาเป็นคนที่โพสต์เรื่องราวของน้องคนนี้นะคะ
ก็บอกว่าจากการตรวจสอบพบว่าน้องเป็นเด็กที่เรียนดีขยัน
มีความประพฤติดีเรียบร้อยในวันที่คุณแม่เสียชีวิต
เด็กก็ไปเข้าค่ายลูกเสือในต่างจังหวัด
การสูญเสียทำให้สมาชิกในครอบครัวที่เหลืออยู่

ผู้ใหญ่ใจดีนะคะก็มาช่วยเหลือต่อลมหายใจเด็ก
ให้มีกำลังใจในการสู้ชีวิตต่อไป
ตอนนี้ความช่วยเหลือก็หลั่งไหลไปอย่างต่อเนื่อง
ยังคงช่วยเหลือกันได้อย่างต่อเนื่องนะคะ